จีนนี่เขาชอบมีอะไรแปลกเยอะเลยนะคะ
บางทีคุณเคยจำได้ไหมมีไข่ปลอม
ใช่ของปลอมแปลกมากหลายอย่าง
คราวนี้มหาวิทยาลัยปลอมคุณ

ตรวจสอบดีอย่าหลงเชื่อไปโอนเงิน
เพราะมหาวิทยาลัยปลอมมีเยอะมาก

ระวังให้ดีนะสำหรับการสมัครเข้าเรียนต่อ
ในมหาวิทยาลัยต่างระวังจะเจอของปลอม
เข้ามหาวิทยาลัยเดือนมิถุนายน
มีการร้องเรียนเรื่องของมหาวิทยาลัยปลอม
หลอกให้นักเรียนโอนเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาเพียบเลยค่ะ
โดยสำนักข่าวสินหัวรายงานบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีอย่างน้อย
ใช้คำว่าอย่างน้อยนะสามสิบสถาบัน

เผยแพร่ข้อมูลทางการศึกษาของจีนแล้วค่ะ
ในจำนวนนี้เป็นสถาบันการศึกษาในกรุงปากกิ่ง
แล้วก็นครเซี่ยงไฮคนไปเรียนเยอะมาก
พอตรวจสอบไปแล้วก็พบว่าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยปลอมเหล่านี้เนี่ย
มีการตั้งขึ้นเพื่อสร้างข้อมูลเท็จ
รายละเอียดหลักศูนย์ข้อมูลแผนกการเรียนต่างๆตลอด
ภาพของอาคารสถานที่ปลอมล้วนเลยค่ะ
ก็อาจจะทำให้เด็กนักเรียนหลงเชื่อแล้วก็สมัครโอนเงินเข้าไปได้
เขาบอกว่าตรวจสอบไปนะบางแห่งปลายทางไปอยู่ฮ่องกงนู้น

นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอคะ
แม่น่ากลัวนะอะไรปลอมมีเยอะเลยนะ